อีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ฮะ
แต่ว่ารอบนี้เป็นยานยนต์หุ้มเกาะเป็นรถหุ้มเกาะ

ส่งไปภูตานในฐานะประจำการของ ยู เอ็น ฮะ

ใช่ฮะนี่คือรถสัญชาติไทยล้านเปอร์เซ็นต์
โชว์ให้เห็นเลยนี่คือของมาดามรถถัง

เขาทำเรื่องของยุทธโธปกรณ์
คนนี้ มาดามรถถังหรือคุณนพรัตน์กุลหิรัน นี่ไง

ชื่อโรงงานบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์ลับเบิล
จำกัด ปทุมธานี

ไม่ใช่ว่าเอาไป ประกอบฉากในหนังฮอลลีวูดเลยนะเอาไปใช้จริง

สามารถผ่าได้ทุกสมรภูมิบนโลกใบนี้

ยู เอ็น ก็ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบมาทดสอบมา
มาดูศักยภาพแล้วเคาะเลย
ซื้อรถคันนี้ของประเทศไทยนี่แหละ
เพราะราคาไม่สูงคุณภาพใช้คำว่าโคตรในใจของ ยู เอ็น
คุณภาพดีจะส่งไปที่ภูตานนะฮะ
แต่ส่งไปประจำการในนามของ ยู เอ็น แปะสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว ค่ะ

วันนี้จะส่งมอบวันลอยกระทงพอดี
ส่งมอบ สิบเก้า พฤศจิกายนเวลาบ่ายสองโมง
นี่ระดับใหญ่มากนะฮะจะมีคณะทูตานุทูต
จะมีผู้แทน ยู เอ็น จะมีผู้แทนจากภูฏานมารับมอบรถ สิบห้า คัน
ที่ว่านี้ด้วยเป็นครั้งแรกที่ไทยสามารถส่งรถเกราะล้อยางเนี่ย
รถหุ้มเกราะล้อยางที่มีประสิทธิภาพไปประจำการในฐานะของ ยู เอ็น ได้
มาดามรถถังเมื่อสักครู่นี้ประวัติไม่ธรรมดา
ตั้งบริษัทมาตั้งแต่ปี ศูนย์หก เรายังไม่เกิดกันหรอก
ปีศูนย์หกคือสองห้าศูนย์หก แต่จากนั้นมาก็ทำมาหากินทำงานค้าขายกับทางกองทัพไทย อืม
ตั้งแต่สมัยจอมพลประภาสฮะ เป็นผบทบปี สองพัน ตอนนั้นเป็นผบทบ
และทำมาหากินค้าขายกับกองทัพไทยตั้งแต่ยุคสมัยนั้นมาครับ
สุดท้ายแล้วก็ทุกวันนี้มีแฟนอยู่ทั่วโลกสี่สิบกว่าประเทศ
ต้องมา import จากบ้านเราประเทศไทยไปประจำการบ้านเขานะฮะ
พูดซะยาวยืดเลย อะไรนะฮะ แล้วไทยไม่ใช้เหรอ
แล้วไทยของเราไม่ใช้เหรอคะของเราเราสั่งมา แล้วไง ของเราใช้ จีน
แต่ของไทยสนใจของจีนสั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ล้อยางของไทยคันนี้เนี่ยประสิทธิภาพใช้คำว่าโคตรอีกแล้ว
ประสิทธิภาพขนาดไหนยิงไม่เข้า
กระสุนยิงไม่เข้าจะยิงกระจกจะยิงตัวรถรอบคันยิงไม่เข้า
และถ้าหากมีระเบิดอยู่ใต้ท้องรถเอาระเบิดไปวางถอดสลักวางไว้ตู้ม
อุ๊ยเหยียบแมว เบาขนาดนั้นเลย อืม
คันรวดไปประจำการอยู่ที่ภูตานเรียบร้อย
เคยเสนอให้กองทัพไทยแล้วกองทัพไทยบอกว่าไม่มีงบ
รักบ้านเกิดไงจะให้ฟรี แต่รู้ไหมคะว่ากองทัพบอกว่าไง เอาไหม
รับไม่ได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายรองรับ ให้ฟรีก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่แอบตัดเพาะน้อยใจ คันละห้าบาทก็ไม่ได้
ยังไงถ้าเกลียดปลาไหลช่วยกินน้ำแกงหน่อยนะเพื่อประเทศชาติ
เงินของเราเอง ใช่ไหมฮะ ใช่ นะคะ
ที่จริงแล้วถ้าเกิดว่ารับฟรีประหยัดไปได้เยอะเลยนะ